เอาเรื่องนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ คุณลุงท่านหนึ่งอยู่ที่นครสวรรค์
แกก็ปีนข้ามรั้วไปจะไปจับไก่ แต่เพื่อนบ้านเนี่ย อืม
ยิงแกเสียชีวิตนะฮะ โชคชะตาครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คนเราครับมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวค่อยค่อยติดตามไปนะครับ อ่า
เหตุการณ์นี้นะครับมีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับถูกเพื่อนบ้านยิงเสียชีวิตนะเพราะว่าแกเนี่ยปีนข้ามรั้วเข้าไปจะไปจับ
ไก่ที่มันหลุดไปนะครับ โอ้โห เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับตำรวจสภ.ตะคร้อที่นครสวรรค์ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
ที่ตะบนตะเคราะห์อำเภอภัยสาลีนะฮะ
ไปถึงก็ไปตรวจสอบนะครับพบว่าผู้ที่เสียชีวิต
ความจริงอายุแกเพิ่งสี่สิบสี่ปีนะชื่อนายจำลองเผาหงทองนะครับ
ก็เสียชีวิตในลักษณะของการถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาว
เข้าที่ใบหน้ากับหน้าอกนะฮะกระสุนที่เข้าไป นี่ฮะนายจำลอง
นะครับที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์๑๒

คนก่อเหตุนะครับ เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของผู้ตาย
ชื่อว่านายทวนใจเร็ว อายุ หกสิบแปด ปี
ทวนเนี่ยถูกคุมตัวพร้อมกับอาวุธปืนลูกซองยาวแล้วก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำ
นี่ฮะในทวนนี่อายุหกสิบแปด
สพตะคร้อเนี่ยพาในทวนไปทำแผนนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ระหว่างไปทำแผน ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่าเออมันยังไงกันล่ะ อยู่กันไม่ได้
อยากจะขอโทษครอบครัวผู้ตายเขาไหมไม่น่าเชื่อนะฮะ
คือในทวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ขอโทษนะครับ ค่ะ
คือเขาอ้างว่าเขาเตือนมาหลายครั้งแล้วเรื่องบุกเข้ามาในบ้านเขาอะ ลุงมีอะไรจะ
พูดถึงญาติผู้สูญเสียไหมครับ
ลุงจะขอโทษฝั่งที่ ถูกยิง
มันก็โทษแล้วก็บอกมาตั้งหลายที่แล้วมันไม่
นั่น มันไม่ปรับตัวเลยนะ
สำหรับคดีนี้นะครับสพตะเคราะห์
แจ้งข้อหาเบื้องต้นผู้ต้องหานะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าด้วย
แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับตัวของในทวนใจเร็ววัยหกสิบแปดปีไปยิง
นายจำลองนะครับที่เป็นชายข้างบ้านนะครับ

ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา

ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่านายพิชิต พัตตาสิงห์ชื่อเล่นชื่อแชมป์
อายุสามสิบเจ็ดปีเขาเป็นเจ้าของไก่ชนนะฮะค่ะ
คือนายพิชิตเนี่ยบอกกับเราว่าก่อนเกิดเหตุเขาโทรศัพท์ไปหานายดอนนะครับ
ให้นายดอนมาเอาไก่ชนของเขาไปเลี้ยงเอาไว้นะ
กะว่าเออเดี๋ยวจะเอาไว้ต้มเอาไว้แกงกินประมาณอย่างนั้นอืมนี่แม่ไก่ตัวนี้นะฮะ
จนกระทั่งห้าโมงเย็นเนี่ยเมื่อวานนี้นะในดอนก็มาเอาไก่ของเขาไปนะครับ
เอาไก่ชนตัวผู้ที่ไปตีมาหนึ่งครั้งแล้วมันแพ้นะ ก็มาเอาไปแล้วก็ให้นายจำลองเนี่ย
เพื่อเอาไปทำอาหารในจำลองหรือว่าในดอนผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
เนื่องจากถ้าเอาไปขายก็ได้แค่ร้อยบาทเอาไปทำอาหารดีกว่า
ระหว่างที่ต้อนจับไก่กันอยู่ไก่มันปีนข้ามรั้วไปยังบ้านของในทวน
ซึ่งมันจะมีรั้วกั้นกลางกันอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นก็
ตัวของนายพิชิตที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยที่เป็นเจ้าของไก่เนี่ย

ส่วนนายจำลองหรือว่าในดอนผู้ตายเนี่ย
เขาก็ถือหนังสติ๊กเพื่อเอาไปไล่ไก่ยิงไก่
จากนั้นตัวเขากับนายจำลองก็ช่วยกันจับไก่กับต้อนไปถึงหลังบ้านนะ
ต้อนไปถึงหลังบ้านของในทวน
ระหว่างนั้นในทวนเนี่ยเห็นพอดี ก็เอาปืนขึ้นมายิงใส่
นายจำลองก่อนเลยนัดหนึ่งจนล้มลงตอนนั้นเลือดออกจมกองเลือดแล้ว
แต่ยังไม่เสียชีวิตนะยังร้องด้วยความเจ็บปวดขอความช่วยเหลืออยู่
นายพิชิตเขาบอกว่าเขาเห็นในทวนเนี่ยหันมาหาเขาด้วย
แล้วหันปากกระบอกปืนมาจะยิงใส่ด้วยแล้วก็พูดว่านี่อีกคนนึงใช่ไหม
แล้วเหนียวไกลปืนมาด้วยแต่โชคดีที่ปืนมันขัดลำกล้อง

เขาก็วิ่งหนีมุดกำแพงกลับเข้าไปที่บ้าน
แล้วขี่จักรยานยนต์ไปแจ้งความที่สพตะคร้ออยู่ห่างจากบ้านเนี่ยแปดร้อยเมตร
แล้วก็กลับมาพร้อมกับตำรวจนะฮะ
ระหว่างนี้เนี่ยแฟนของเขาเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง
นั่นคือเสียงปืนที่ในทวนเนี่ยหันกลับไปยิงซ้ำนายจำลองที่นอนเจ็บอยู่
ตัวในทวนเองนั่งรอตำรวจอยู่ที่บ้านนะครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็โมโหนะตอนนั้นเนี่ยพอเห็นในทวนเนี่ย
เขายังวิ่งเข้าไปต่อยในทวนอยู่สองสามครั้ง
เนื่องจากไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องฆ่ากันตายขนาดนี้
นายพิชิตบอกกับเรานะครับบอกว่าตัวเขากับตัวนายจำลองผู้ตาย
เคยมีปัญหากับในทวนผู้ต้องหามาตลอด
เนื่องจากในทวนเป็นคนใจร้อนแล้วไม่ค่อยถูกกับชาวบ้าน
มีครั้งหนึ่งฝนตกน้ำจากห้องน้ำบ้านของเขา
ไหลตามร่องดินซึมไปถึงบ้านของในทวนผู้ต้องหา

ตัวเขาก็ตัดปัญหาด้วยการสร้างกำแพงกั้น
กำแพงเนี่ยสูงนี่ฮะพาคุณนฤทธิไปดูสูงเมตรครึ่ง
นี่คิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ในทวนอาจจะแค้นสะสมด้วย
เชื่อว่าไม่ได้ยิงเพื่อป้องกันตัวว่าจะมีใครบุกลุกบ้านอย่างแน่นอน
เนื่องจากมันยิงซ้ำถึงสองครั้ง
จนทำให้นายจำลองเนี่ยเขาเสียชีวิต
นายพิชิตยังเล่าถึงรางสังหรณ์แปลกด้วยนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะก่อนหน้านี้สองวันลูกชายเขาอายุสี่ขวบ
อยู่เดินมาถามภรรยาเขาว่าถ้าหนูไม่อยู่เนี่ยแม่จะคิดถึงหนูไหม

ตอนนั้นทุกคนก็ตกใจทำไมลูกชายเขาอายุสี่ขวบถึงพูดแบบนี้

ก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะเป็นรางสังหรณ์ไปถึงนายจำลองที่ถูกยิงเสียชีวิตในครั้งนี้ก็ได้

ทีนี้ก็จับกันตอนกันจะได้ไม่ได้
อันนี้ก็เข้ามานี่คน
คราวนี้ก็เคยจ้างแต่แกไปประจำ

ก็ตอนจับจะได้ไม่ได้ก็วกเข้านี่

ไปอยู่ตรงนี้คนก่อเหตุอะยิงปั้ง

ยืนอยู่ตรงเกือบถึงกระแป๋งนะทีแรกนะแต่หักปืนอะ
เดินตรงกอกไอ้ยังขอบปูน
ยกใส่พี่ว่ามึงอีกคนนึงไอ้ชิด

ซ้ำไปซ้ำอีกทีนึงทิ้มเลย

ตำรวจผมก็ต่อยเขาบอกต่อยสองสามที
หกปีนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็นั่งอยู่หน้าบ้าน ฝั่ง ครับ

เห็นในดอนกับในแชมป์พยายามจะไล่จับไก่อยู่นานมาก
แต่ไก่มันก็วิ่งมันก็บินมันก็กระโดดแล้วมันก็เร็วอะค่ะ

ในดอนผู้ตายอะนะคะเอาหนังสติ๊กพยายามจะยิงไก่
เพื่อให้ไก่หยุดวิ่งแล้วก็จะได้จับง่าย
ก้อนหินที่ยิงหนังสติ๊กอะค่ะเกือบจะโดนกระจกบ้านของชาวบ้านแตก
เฟื้อบอกโอ้โหยังตะโกนเตือนกันอยู่เลย
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนสองนัด
แล้วมารู้ว่าไก่เนี่ยนะมันโน้นวิ่งไปหลบหลังบ้านผู้ก่อเหตุ
และในดอนก็ถูกยิงเสียชีวิต
ตัวเองเสียใจนะคะที่มาเกิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ในดอนอยากได้ไก่ตัวนี้มาก
เอามาต้มแกงกินอุตส่าห์ไปเตรียมโอ้โหเด็ดใบกะเพรามะขงมะเขือพริก
มาวางเอาไว้หน้าบ้านในแชมป์ตั้งใจว่าจะแกงไก่กินกัน
สุดท้ายไม่ได้กินแล้วก็มาเกิดเรื่องเศร้า ก็เห็นว่ามันขับ

ไก่มันวิ่งมาไอ้คนที่ตายมันมาช่องนี้
ทางเลาะรั้วมางี้ มันมามายืนอยู่โน้นนี่ยิงไก่นี่มันถูกล้อรถผมนี่ ไอ้ชิดนั้นมันสลักไก่อยู่นี้ ถือไม้ ทีนี้ไก่มันก็วิ่งย้อนกลับไปนี่ พอสักพักนึงก็เสียง
ดังก็นึกว่าเขายิงคู่กัน ตอนนั้นเราเตือนไหมฮะที่เขายิงหนังสติ๊กมา ยิงก็ก็ยิงตรงนี้ก็เจียงถูกยางรถเนี่ยอย่างว่าปากงานมันจะถูกกระจกกระจกแตกเขากระจกหน้าต่างเนี่ย ตอนนั้นลุงได้ยินเสียงปืนดัง
ทีนี้ก็พอสักสามนาทีได้แล้วมันดังอีกทีหนึ่ง
ลูกมันจะไปแกล้งเต่า

มันวางไว้บนโต๊ะตั้งน้ำ
ใบชิดหน้า ก็จะจะจะเอาไก่ก่อนเอาไก่ไปทำด้วย เออยังไม่ได้ไม่ทันกินเลยใช่ไหม
คิดว่าไก่มันคงไม่อยากตาย
อันนี้มะเขือที่เขา

สี่ห้าลูกมันเก็บมากองไว้ที่โต๊ะที่นะ
อืมมะเขือนี้เลยนี่แหละ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายอีกคนนึงนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้สิบปีก่อน
ดอนผู้ตายกับในทวนผู้ก่อเหตุเคยทะเลาะกันมาแล้ว
ตอนนั้นทะเลาะกันเรื่องที่ดินค่ะ
ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยนะคะก็ไปซื้อที่ดินตาบอด
ก็คือที่ดินไม่มีทางออกอะค่ะมันอยู่ใกล้กับที่ดินของบ้านในดอน
ผู้ก่อเหตุก็ขอให้ในดอนซึ่งมีที่ดินใกล้กัน
ช่วยแบบย้ายหลักที่ดินหน่อยเลื่อนให้ที่ดินของเขามีทางออก
ดอนก็สละที่ดินบางส่วนให้ในทวนก็ยังขอเพิ่ม
ขอให้ขยายเพิ่มอีกมันก็เลยทะเลาะกันมาเรื่อย
แล้วก็มีปัญหานะคะผู้ก่อเหตุมีปัญหากับชาวบ้านหลายคนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นกระถิ่นหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุที่ยาวออกมานอกถนน
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาเขาก็เดือดร้อน
บางคนเอามีดไปฟันให้มันสั้นลงจะได้ไม่ยื่นออกมา
ทวนก็จะมาด่ามาว่านะคะ

อันนี้ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลนะก็เลยอยากจะให้ผู้ก่อเหตุรับโทษสูงสุด
เพราะว่ากลัวมากเมื่อเช้าระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ก่อเหตุยังชี้หน้าขู่ชาวบ้าน
เรื่องที่ขัดแย้งนะคะคือนานหลายปีที่ขัดแย้งเกี่ยวกับที่
กับกับหลักที่ฝังกัน อันนั้นน่ะนานหลายปีแล้ว
ที่มันยังไงที่เขายึดกันนะคะที่รู้มาเขายึดกัน
อันนี้คือผู้ตายเป็นคนเล่าให้ฟัง เขายึดกันแล้วก็มีการ ขอฝังหลัก
คือพี่ชายของคนที่เสียชีวิตอะชื่ออะไรนะ ชื่อธมนะคะ
เขาเป็นคนฝังหลักให้ขยับหลักให้ที่ที่คนคนยิงอะ
เขาขอเขาจะเอาตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่อยากให้มีปัญหา
เขาก็เลยเลื่อนหลักให้ อันนี้คือได้ยินมาจากผู้ตายนะคะ
อันนี้อันนี้มันก็นานหลายปีแล้ว เหมือนขอทางผ่านด้วยขอทางผ่าน
ฝังหลักเข้ามาในพื้นที่ของคนตาย
แต่คนตายไม่ยอมตอนนั้นก็นานแล้วก็คือมีเรื่องการเถียงกัน
นะคะเรื่องนี้คือเรื่องที่แต่นานมาก
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เมื่อเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ คุณผู้ชมคะบรรยากาศงานศพที่วัดตะเคราะห์บรรยากาศเงียบเหงานะคะมีแค่ญาติพี่น้องค่ะเพราะว่าช่วงนี้

ทีมข่าวได้คุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิต
นางกริตยาเผาหงทองอายุ
ก็บอกว่าน้องชายเป็นคนดีขยันทำมาหากิน

ไม่คิดว่าจะมีคนมายิงน้องชายจนเสียชีวิตแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุฝันค่ะเหมือนกับเป็นรางสังหรณ์เหมือนกัน
ครับ สองอาทิตย์ก่อนฝันว่าไปร่วมงานงานหนึ่ง
ในงานเนี่ยนะโอ้โหญาติพี่น้องมากันทุกคนยกเว้นในดอน

แต่สุดท้ายโอ้โหกลายเป็นว่าในดอนมาถูกยิงตายกับเหตุการณ์นี้นะคะ
อยู่คนเดียวสมรรถะรับจ้างกินค่ะ
ก็ไปรับจ้างรายวันกลับมา

ฝันแบบว่าฝันสองสามครั้งอะ
ฝันว่ามารวมตัวกับพี่น้องที่ที่บ้านเกิดที่บ้านตะเคาะ
มันเป็นงานอะไรไม่รู้แต่แต่ทุกคนจะมารวมตัวกัน
คนญาติพี่น้องที่ที่จะขอ
แต่ตัวเขาไม่ได้อยู่ไม่ได้เห็นนะ
แต่จะเห็นคนอื่นที่มารวมตัวกัน

ใช่ใช่มันจะเป็นประมาณสองสาม

ใช่ค่ะ อืม
เหมือนกับฝันเป็นลางบอกเหตุอะไรแบบนี้นะคะ
น่าเชื่อนะว่าจะยิงกันตายด้วยเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะ